เป็นพระเอกสายบู๊สายลุยค่ะ

ในเรื่องของการเดินทางเข้าป่าเข้าถ้ำ
พี่เวียบอกว่าเข้าใจนะตอนนี้

แล้วก็ภาวะต่างต่างที่ส่งผลต่อร่างกายนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแหละ
เวียเชื่อว่าน้องทุกคนจะรับรู้ถึงกำลังใจที่ทุกคนส่งให้นะคะ
แล้วก็กลับออกมาอย่างปลอดภัยค่ะ ก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจนะครับ
ให้กับทีมที่เข้าไปช่วยเหลือน้องแล้วก็น้องทั้งสิบสามคนนะครับ
ก็ ผมรอน้องออกมาอยู่นะครับก็ยังไงก็ เราต้องเจอกันนะครับ
เราต้องได้เจอกันเราเคยไปอย่างนี้มาเราเคยแบบเข้ามาในถ้ำ
เราเคยเข้าไปในถ้ำที่มีน้ำ แล้วแบบฝนตกแล้วน้ำขึ้นมาอะไรอย่างนี้
แต่ว่าเราก็เราก็ออกมาได้อะไรอย่างนี้

แต่ผมเชื่อว่าน้องต้องได้รับถึงพลังบางอย่างที่ทุกคน
ส่งไปให้ให้เขามีกำลังใจที่เข้มแข็งที่จะแบบ
ค่ะก็มีหลายคนโพสต์ด้วยคุณผู้ชมดิฉันเห็นบอกว่าน้องสิบสามคนเนี่ย
เป็นคนที่เราไม่รู้จักเลยแต่เป็นคนที่เราอยากเห็นหน้ามากที่สุดตอนนี้นะคะ
ก็เช่นเดียวกันล่ะค่ะทุกคนไม่ใช่แค่ดารานะคะ